คุณผู้ชมคะเรื่องของประตูรั้วหน้าบ้านที่มันเก่ามันชำรุดแล้วที่เป็นเหล็กหนักหนักเนี่ยเราเคยเตือนอยู่บ่อยบ่อยว่าต้องตรวจสอบอยู่เป็นระยะระยะว่ามันพังหรือยังมันเก่าขนาดไหนแล้วต้องซ่อมอยู่บ่อยบ่อยอ่ะนะคะเพราะว่าไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์คล้ายคล้ายกับแบบเนี้ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่พระนครศรียุธยาค่ะที่บ้านหลังหนึ่ง

ล้อเลื่อนอะนะ ยาวสักประมาณหกเมตรน้ำหนักเป็นร้อยกิโลคุณผู้ชม คนที่ถูกรั้วทับชื่อว่านางบุญเรือนหาวัดอายุหกสิบสาม ก็ที่ศีรษะเนี่ยเลือดออกนะคะมีแผลตามตัวเยอะเลยอะตอนแรกอาการก็หนักอยู่ชาวบ้านกับกู้ภัยก็ช่วยกันงัดบานประตูเหล็กนำตัวส่งโรงพยาบาครับ ล นี่คือร่องรอยคราบเลือดที่จุดเกิดเหตุ ในหานบุญวัดอายุสี่สิบสามปีเพื่อนบ้านที่มาช่วยบอกว่า ก่อนเกิดเหตุตัวเองอยู่ในบ้านได้ยินเสียง
เหมือนอะไรตกกระแทกพื้นแบบเสียงดังมากนะคะสักพักก็ได้ยินเสียงลูกชายเจ้าของบ้านตะโกนร้องให้ช่วย
ก็เลยวิ่งไปช่วยตอนที่วิ่งออกมาเห็นว่าประตูเหล็กทับนางบุญเรือนแล้ว
ค่ะ มาช่วยกันยกประตูออกไป ยกประตูหลบ อ๋อเขายกประตูออกไป
แล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่สภาพเขาตอนที่เรามาเจอตรงเนี้ย
ก็บอกว่าเมื่อเช้าแม่โทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
ว่าให้มาช่วยตัดกิ่งไม้ที่มันไปพาดเกี่ยวกับสายไฟ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็เปิดประตูเหล็กหน้าบ้านให้เจ้าหน้าที่เข้าไปทำงาน
จนเสร็จนะคะก็ประมาณสิบเอ็ดโมง

ตอนนั้นลูกบอกว่าลูกอยู่ในบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงประตูเหล็กล้มดังมาก

เพราะเห็นแม่ถูกประตูเหล็กล้มทับ
ก็เลยตะโกนเรียกให้เพื่อนบ้านมาช่วย
สาเหตุก็คือแม่อาจจะเลื่อนปิดประตู
แต่เป็นประตูที่ไม่ค่อยได้ใช้

มันก็เลยล้มมาทับร่างจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
พอนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่า
ซี่โครงข้างขวาหักสองซี่แน่ ปากแตกหัวโนนะคะ อืม
คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวต้องดูอาการอย่างละเอียดก่อน

โชคดีนะคะหลานสาวอายุสิบเอ็ดไม่โดนทับไปด้วย
ปกติหลานจะอยู่กับยายตลอด ครับ
แม่เขาก็มาดันรั้วปิด
แล้วเห็นแม่เขาบอกว่าอะไรมันคือเหมือน
ไปขัดล้อนะครับ พอเขาเขาก็จำไม่ได้เลยภาพตัดคือผมอยู่ข้างบนได้ยินเสียงปั้งแค่นั้นแหละ
ผมต้องเกิดอะไรแน่ก็เลยมองผ่านหน้าต่างมา
เห็นแม่นอนฟุบแล้วครับ

แล้วคนแก่ด้วยมีอายุครับผม
มันอยู่ที่ความละเลยของของเราด้วยครับ
เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้มาเปิดที
เราก็ไม่รู้ว่าอุปกรณ์มันจะเสียหายตรงไหนอะไรอย่างนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยขอดูหน่อย
รั้วเหล็กหน่อยนี่นะคะที่ล้มลงมา
ก็เหล็กด้านบนที่กั้นไม่ให้ประตูเลื่อนตกรางอะค่ะ
มันมีกิ่งไม้หล่นทับอยู่
คาดว่าตอนเลื่อนเลื่อนปิดประตูจนสุด

เพราะเหมือนมีกิ่งไม้ไปหล่นทับจนมันหักอะค่ะ
ก็เลยไปทับเจ้าของบ้าน
ลูกชายของคนเจ็บก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะว่าแม่ก็เป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าให้มาตัดต้นไม้
เปิดประตูเองปิดประตูเอง
ก็ถือว่าแค่นี้ก็ดีแล้วแหละที่แม่ไม่ได้เป็นอะไรมาก

ก็ถือว่าเออไม่ได้ดูประตงประตูอะไรให้ดีว่ามันเก่าขนาดไหน
พังขนาดไหนคือประตูนี้ใช้มาสี่สิบกว่าปีแล้วอะ

หลังจากนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีก อ่า